กำลังเป็นกระแสกำลังเป็นไวรัลอยู่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมค่ะจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้
มามาฟังทางนี้เดี๋ยวเราจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ อืม
คือเพจดังอย่างเพจหนูน้อยบนยอดเขาอันหนาวเหน็บเนี่ย
เขามีคนติดตามเป็นล้านเลยนะแล้วเขาก็โพสต์ภาพที่แคปจากหน้าจอไทยรัฐทีวีของเราทั้งรายการและรายการข่าว
แล้วก็วงกลมมุมจอคุณผู้ชมเห็นไหม
ถึงแฟนช่องไทยรัฐทีวีคุณพี่คนนี้เนี่ยใช้ชื่อว่าคุณนพชัย
จะส่งข้อความมาอวยพรทุกทุกรายการเลยแล้วก็ลงท้ายว่าอ๋อรีเล็กเที่ยง เออ
ก็แซวว่านี่ถ้าดิฉันเป็นไทยรัฐเนี่ยดิฉันจะมอบโล่แฟนพันธ์แท้ให้กับคุณนพชัยเลยนะ
ช่วง เพราะว่าเจอแกทุกรายการใช่ทุกช่วงเลย
แล้วความน่ารักก็อย่างที่เราบอกค่ะคุณผู้ชมคุณพี่นพชัยเนี่ยจะส่งข้อความอวยพรให้ตลอด
ตลอดเพจเนี่ยก็แซวไม่หยุดว่าถ้าวันไหนหายไปจากหน้าจอต้องเครียดแล้วนะไทยรัฐ
เพราะว่าผูกพันกับข้อความของคุณพี่คุณนพชัยมาก
ทุกวันนี้เสียสมาธิเวลาดูข่าวเพราะสายตามันก็จะจับจ้องที่ขอบล่างขวาว่าข้อความของคุณพี่เนี่ยจะมาถึงหรือยัง
แล้วความน่าเอ็นดูก็คือระหว่างที่อัปเดตความเคลื่อนไหวในเพจ

ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้คนไทยสู้กับภัยโควิดสิบเก้าค่ะ

นอกจากเพจจะแชร์จนเป็นไวรัลนะคะ

ลูกเพจก็น่าจะเป็นแฟนคลับไทยรัฐทีวีคุณผู้ชม
แข่งกันแคปหน้าจอรัวเลยค่ะ

นั่นแปลว่าช่องเรานี่คนดูเยอะมาก

ส่งข้อความมาที่หน้าจอทุกคนก็รีบแคปเลย

ผลงานของแฟนเพจเดี๋ยวให้ดูค่ะ

เจอข้อความของคุณพี่นพชัยในรายการไหนจัดมานะคะ

บางคนบอกว่าเอ้าเงยหน้ามาเจอพอดีเลย
นี่ โพสต์ข้อความตั้งแต่ ยี่สิบ พฤศจิกายนปีที่แล้วค่ะ
บอกว่าติดตามไทยรัฐทีวีมาอย่างต่อเนื่อง
แล้วเห็นข้อความจากทางบ้านส่งมาร่วมแสดงความคิดเห็น
หนึ่งคนที่สะดุดตาทุกครั้งนะคะ
ก็คืออ๋อหลีเล็กเที่ยงนี่แหละค่ะ
เดาว่าคุณอ๋อนี่นะคะน่าจะเป็นแฟนข่าวตัวยงของไทยรัฐ
เพราะว่านั่งเฝ้านั่งดูตั้งแต่รายการแรกเลย
รายการเช้ายันดึกนะคุณอ๋อมาตลอดทุกช่วงข่าวเลย
ก็เลยทำเพจนี้ด้วยความชอบแล้วก็อยากจะติดตามด้วย
ใครเห็นเหมือนกันขอชวนมาเป็นแฟนคลับ

เป็นแฟนคลับคุณอ๋อรีเล็กเที่ยงด้วยกันนะ
แล้วพอเรื่องนี้เป็นไวรัลขึ้นมาหลายคนก็อยากจะรู้เหมือนกันนะ
ว่าเอ๊ะรีเล็กเที่ยงเนี่ยเป็นชื่ออะไรเป็นชื่อ ใคร นะคะ เออชื่อเล็กเที่ยงเป็นชื่ออะไรท้ายที่สุดมีคนสืบมา เขามาบอกว่าเล็กเที่ยงเนี่ยเป็นชื่อชุมชนย่าน ใช่ หลายคน สงสัยเออมาจากไหน ฮะ
ขนงนั่นเองค่ะ คือ บอกย่านเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหม ต้องบอกว่ายังติดตามกันตลอดตลอดเป็นแฟนคลับรายการของเรานะคะ

กล้องเข้ามาพวกเราสามคนพนมมือสิคะ
ขอบคุณค่ะ
ตามกันต่อไปยาวเลยนะคะเช่นเดียวกับช่วงนี้ค่ะ